ก่อนจะไปติดตามข่าวต่อไปนี้นะครับ

ผมกำลังฝึกอยู่ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย
เขาเป็นที่ฮือฮากันมาก มีวิชาจีบ ค่ะ
นี่คุณแต่ดิฉันอย่างนี้ค่ะจีบไม่ติด
ตอนนี้คุณผู้ชมครับที่จุฬาเนี่ยเขากำลังฮือฮาเลย
เพราะว่าเปิดหลักสูตรมาเป็นวิชาจีบ
รับจำนวนจำกัดด้วยรับแค่ สามสิบ คน

บวกไปอีกเท่าหนึ่งมี หกสิบ คนด้วยกัน
วิชาจีบนี้คุณครูผู้สอนบอกว่า
ไม่ได้ต้องการว่าจะเรียนเพื่อจะไปหลอกคนอื่น

แต่ต้องการจะให้มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง
ความสัมพันธ์ที่ดีสร้างรอยยิ้มลดความขัดแย้ง

ฮือฮากันมาตั้งแต่ในช่วงเช้านะครับคุณผู้ชม
มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเขาทวิตภาพ
โดยเป็นภาพที่ระบุถึงหลักสูตรวิชาจีบที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เขาเปิดสอนครับมีข้อความนะครับบอกว่า
จุฬาเปิดเวิร์คชอปสอนจีบคนต้องโสดขนาดไหนถึงจะลงวิชานี้ได้
พร้อมทั้งโพสต์ภาพหลักสูตรชื่อว่าวิชาจีบ วิชาที่คุณต้องรู้
ซึ่งอาจารย์สอนนะครับก็คืออาจารย์ธนิตสุนทรธนกูลครับเปิดเรียนในวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
เรียน สอง วันนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีผู้รีทวิตข้อความนี้ไปแล้วกว่า ห้าพัน ครั้ง
แต่ว่ามีจำนวนคนเรียนเนี่ยมากเหลือเกินครับ ตอนแรกรับ สามสิบ แต่คนลงมา หกสิบ
อาจารย์บอกว่าเปรยไว้อาจจะเปิดสอนอีกทีเนี่ยต้นเดือนเมษายนนี้
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปยังอาจารย์ธนิตนะครับ
อาจารย์คนที่สอนวิชาจีบนี้ อาจารย์บอกว่าจุดเริ่มต้นของหลักสูตรนี้
ก็มาจากว่าได้นำวิชาจีบเข้าไปช่วยอาจารย์ในคณะวิศวกรรมศาสตร์
สอนเพิ่มเติมในวิชาการคิดในเชิงนวัตกรรม
จากนั้นก็นำเสนอหลักสูตรนี้กับทางกิจกรรมเสริมหลักสูตรการศึกษาทั่วไป
ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
เป็นวิชาที่ไม่มีหน่วยกิจคือลงเรียนได้แต่นิสิตที่เรียนสำเร็จเรียนผ่านเนี่ย
จะได้รับใบประกาศนียบัตรเท่านั้นนะครับ
สำหรับวิชาจีบในที่นี้อาจารย์อธิบายว่า
เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างไม่ใช่วิชาที่ว่าจะเรียนไปแล้ว
แล้วก็ไปหลอกจีบคนอื่นหรือว่าสอนให้เป็นคนเจ้าชู้
จุดเริ่มต้นของวิชานี้เริ่มจากความคิดแบบพื้นๆเลยครับ
ตั้งคำถามบอกว่าทำไมเราไม่เรียนวิชาจีบ
เพื่อให้มีชีวิตคู่ที่ดีเพราะปัญหาสังคมทุกวันนี้
ก็เกิดจากการใช้ชีวิตคู่ที่ไม่ถูกต้อง
จริงแล้ววิชานี้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของตัวเองนะครับ
เป็นการพัฒนาชีวิตคนโดยการสอนจิตวิทยาขั้นสูง

อาจารย์ตอบกลับมาบอกว่าวิชานี้จะครอบคลุมไปถึงเรื่องของการ

จีบลูกค้าก็ได้จีบเจ้านายก็ได้
หมายถึงว่าให้ได้ใจลูกค้าให้ได้ใจเจ้านายนะครับ
ปัจจุบันนี้มีนิสิตสนใจมาสมัครเรียนวิชานี้เกินโคต้าแล้ว
จะเปิดคลาสเรียนที่สอง เจ็ดถึงแปด เมษายนนี้
ที่เคยสอนนิสิตมาให้ชมบางช่วงบางตอนนะครับ
ลองไปดูบรรยากาศการสอนกันครับว่าเป็นยังไงครับ
วิธีการที่จะพูดให้คนประทับใจมี ปัจจัยอยู่สองอย่าง หนึ่ง

โดนจับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมคลิปวิดีโอ
ฉบับเต็มวิชาจีบของอาจารย์ธนิตนะครับ
ไปสนุกกันต่อนอกจอนะครับวิชาจีบ
โสดก็เรียนได้คนไม่โสดก็เรียนได้
เราจะย้อนกลับไปสมัครเรียนยังไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า

เฉพาะนิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเท่านั้น

สร้างความประทับใจฝึกให้มีสติอ่านใจคน
เห็นคุณค่าผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์
การสร้างเสน่ห์ตามธรรมชาติและการจัดการกับอารมณ์
นี่เขียนไว้ในเรื่องของวิชานี้เลยนะ
เนื้อหามีอะไรบ้างเขาเขียนระบุไว้แบบนี้

ทำให้สังคมลดความขัดแย้งได้ด้วยนะคะ